ไปดูอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนกลางเมืองพัทยาเลยนะคะ
เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องที่อยู่บนหมวกกันน็อกของคนขี่บิ๊กไบท์
เป็นเหมือนกับบิ๊กไบท์เขามีปัญหากับรถกระบะร่วมทางกันเหมือนกับเบิ้ลเครื่องใส่กัน
บิ๊กไบท์ก็เหมือนกับยกล้อใส่คนขับรถกระบะก็ไม่พอใจบิ๊กไบท์
สุดท้ายเนี่ยคนขับรถกระบะถึงขั้นเอาปืนออกมา
แล้วก็ขู่คนขี่บิ๊กไบท์แล้วเอาปืนไปจ่อหัวเขาด้วยนะ
ถึงขั้นจ่อหัวเลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยเหมือนกับขับแซงกันไปแซงกันมาอยู่บนถนนเนี่ย
จนสุดท้ายเนี่ยคนขี่บิ๊กไบท์เขาก็ต้องขอโทษ
เพราะเขาก็กลัวสิตกใจอยู่ดีเอาปืนมาจ่อหัวจ่อหลังเนี่ย
บิ๊กไบท์สองคันในคลิปนี้นะคะเป็นภาพจากเนี่ยกล้องที่หมวกกันน็อกของเขา
กระบะก็ปาดหน้า บิ๊กไบท์ก็ขี่ตามเนี่ยก็แซงกันไปมานี่เห็นไหม
ชักปืนมาขู่เนี่ยเนี่ยมีปืน แม่แต่จะว่าไปก็ทั้งคู่นะ อืม
นี่ไงคนเขาก็เลยโพสต์คลิปก็ประเด็นนี้คนก็วิจารณ์เยอะนะ
คือไอ้ชักปืนมาขู่แบบเนี้ยมันไม่ถูกอยู่แล้วล่ะ แต่มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นอะ ใช่
มันถึงจะมีที่มาของสุดท้ายปลายทาง อ่าเขาก็อ้างว่าบิ๊กไบท์เนี่ยเหมือนไปยกล้อใส่
เหมือนขี่แบบไม่ไม่กวนอะบนถนนอย่างงี้ไง แต่บิ๊กไบค์ก็บอกว่ากระบะนี่แหละ ครับ
คือขับปาดไปปาดมา มีพฤติกรรมไม่เหมาะบนท้องถนนเหมือนกัน เนี่ย อืม ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปตามเรื่องนี้ให้นะคะ เจ้าของคลิป
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปนะคะนายเถลิงศักดิ์แน่ใหม่อายุยี่สิบ
นายฤทธิเกียรติเข็มเพชรอายุยี่สิบสามเป็นผู้เสียหายเป็นคนขี่บิ๊กไบท์ค่ะ
เป็นคนถ่ายคลิปด้วยเขาบอกว่าเขาไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองพัทยา
ตีสองครึ่งค่ะช่วงเวลาเกิดเหตุครับเขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนประมาณเจ็ดคน
เขาก็นัดสังสรรค์การรวมกลุ่มรถบิ๊กไบท์ชายหาดบางแสน
ก็แยกย้ายกันกลับก็เลยเหลือกันสองคันนายเถลิงศักดิ์กับนายฤทธิเกียรติ
พอไปถึงบริเวณถนนสุขุมวิทนาเกลือไปเจอรถกระบะคันนี้ซิ่งขับปาดไปปาดมา ครับ
พอไปถึงไฟแดงแยกถนนสายเจ็ด แล้วก็มีเหตุการณ์อย่างในคลิปเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นไป
คือคนขับรถกระบะเอาปืนออกมาแล้วก็ถึงขั้นแบบจ่อหัวเลยนะ
จ่อหัวนายเถลิงศักดิ์แล้วก็ไปจ่อหลังนายฤทธิเกียรติเนี่ยครับ
แต่พอคนขับรถกระบะเห็นว่าที่หมวกกันน็อกเขามีกล้องก็รีบขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
ฟังเสียงผู้เสียหายดูค่ะ
กระบะมันมีปืนอะ
สักพักเขาขี่ปุ้นไปตามไม่ทันผมก็เลยขับตาม
ตั้งแต่แยกนาเกลือมาประมาณ
หลังผมผมมาจอดก่อนมาจอดปั๊บพอ
เป็นการท้าทายกันว่า ใช่เหมือนการท้าทายแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะแข่งกับเขาครับเราแค่จะขับออกตัวตามปกติของเรา ค่ะ แต่ไอ้ช็อตที่เอาปืนเข้า
มาจ่อที่หัวเขานี่มันน่ากลัวจริงนะ ใช่
ทีนี้ทางคนขับรถกระบะค่ะ ครับ
นายสมพรแสงสอนอายุสามสิบสองปี
เขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรเป็นผู้กำกับสพเมืองพัทยา

ตำรวจก็ตรวจค้นรถกระบะคันที่เห็นในคลิปค่ะ
เป็นเชฟโรเลสสีบรอนทองทะเบียน
กไก่ทถุงสี่หกสามห้ากรุงเทพ
ในรถไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
ปืนที่ใช้ที่เห็นในคลิปเป็นปืนไฟแชค

แต่ปืนไฟแชคก็ถือว่าผิดกฎหมายนะ
ไปข่มขู่เขาเนี่ยค่ะครับ

คนขับรถกระบะเขาสารภาพค่ะว่าถูกรถบิ๊กไบท์ยกล้อใส่

ปืนไฟแชคเนี่ยเก็บไว้ในรถอยู่แล้ว

ทางผู้กำกับสพเมืองพัทยาก็เลยบอกว่า

ถึงแม้ว่าจะเป็นปืนไฟแชคก็ตามนะคะ

ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
ส่วนความผิดด้านอาวุธปืนที่เป็นปืนไฟแชค
หรือเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนอันนี้
เข้าข่ายความผิดข้อหาไหนบ้างเดี๋ยว
จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการดำเนินคดีต่อไป

ทีนี้บิ๊กไบท์ก็ผิดด้วยนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คือบิ๊กไบท์เนี่ยไปยกล้อบนถนนเนี่ยพันผิด

ขี่รถจักรยานยนต์ประมาทหวาดเสียวก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันค่ะ

พอมันมีกรณีพิพาทกันขึ้นนะ
หรือว่าจะวิวาทะอะไรกันขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าไม่มีฝ่ายไหนลงเลยนะมันก็จะมาสู่เหตุการณ์แบบนี้

บางทีเราอย่าไปคิดว่าเราจะเสียหน้าเสียศักดิ์ศรี
ถ้าเป็นปืนจริงแล้วถึงขั้นยิงกันตายขึ้นมานี่นะ

หรือถ้าเห็นอะไรแบบท่าทางผิดสังเกตไม่ดีแน่เนี่ย

เราแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยจัดการช่วยดูแลให้ดีกว่า ค่ะ